โจรชิงทองนี่สิ้น ลายคุณผู้ชม ฮะคือเข้าไปทำทีเหมือนที่เรารายงานเป็น ค่ะ อะ
ทำทีจะกดแอปจะโอนเงินโอนเอิญ
วิ่งหนีไปเลยคุณผู้ชมฮะ

มาจอดมอเตอร์ไซค์ปุ๊บแต่ไม่ดับเครื่องนะ อ่า ติดเครื่องไว้ ติด เครื่องไว้ กะจะมาแป๊บเดียวแต่เจ้าของร้านเขาเห็นเขาเห็นว่าเฮ้ยแปลกๆแล้วขี่มอเตอร์ไซค์แต่ไม่ดับเครื่องนี่ขอดูทองหน่อย นี่ เป็นร้านห้างทองสุวรรณาหาดใหญ่ครับที่สงขลา บันทึกไว้ ได้ตั้งต้นนี่เอา สอาๆก็เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วไงมาแป๊บเดียว ครับ เออ เข้ามาแล้วดูสิ มาถึงก็สวม เอา เส้นนี้ เส้นนี้ เออ วมดู ลอง ดูหน่อย อ่าขอเปลี่ยนหน่อยขอเปลี่ยนอีกเส้นหนึ่ง เขาขอดูสร้อยคอทองรูปพรรณหนักหนึ่งบาทครับ ค่ะ

บายแบงกิ้งด้วย เอาจะไป อืมเอ้า อ่าอ่า เดี๋ยวก่อนกดโอนแล้วเหรอ

น้ำแข็งพี่เบิร์ตครับ โดนล็อกไปแล้ว ประตูนิรภัยล็อกขังเขาเอาไว้ออกไม่ได้สุดท้ายทำ ยังไง ทำไงต่อ ต้องกลับมา

หลังจากนั้นตำรวจก็มาครับตำรวจภูธรหาดใหญ่เนี่ย
มาเจอคนร้ายทราบชื่อคือนายนัทธนลขวัญทองอายุยี่สิบเจ็ดปี
นี่นอนนั่งจมปุ๊กอยู่
อายุยี่สิบเจ็ดปีในตัวไม่มีอาวุธนะมอบตัวแต่โดยดีเลยครับ

ส่วนหน้าร้านก็เจอมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีน้ำเงินของนัทนนท์นี่แหละ
คนก่อเหตุครับติดเครื่องไว้เลยคันนี้
เจ้าของร้านชื่อพี่พิวาพรเขาบอกว่าเห็นมาแล้ว
พฤติกรรมคนร้ายมันดูน่าสงสัยขี่มาจอดหน้าร้าน
เครื่องยนต์ก็ไม่ได้ดับด้วยพี่เขาระวังตัวไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
พอคนร้ายลงมือก่อเหตุก็ถือว่าโชคร้ายแล้วล่ะ
เพราะว่าประตูของร้านเป็นประตูนิรภัยจ้า

ตำรวจแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
ส่วนผู้ต้องหาสารภาพครับจะเอาเงินไปเที่ยวปีใหม่ แม่ อืม

ก็เลยขี่รถมาจากบ้านพักในอำเภอสะดาวครับมาก่อเหตุ
ตรวจสอบประวัติอ้าว นัทธนนท์เอ๋ย

กะจะไปเที่ยวปีใหม่ จะมาชิงทองซะอย่างนั้น อืม
ไม่ รอดครับเจอประตูนิรภัยล็อกเข้าไป ค่ะ